เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์
รุ่นพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม

เปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับบุญหลาย

ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทยห้ายก

ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด